วันนี้คือวันวันสุข

หลายคนวางแผนไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา

แต่ว่าใครไปแถวอีสานใครไปแถวเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
จุดฟืนจุดไฟประกอบพิธีทางศาสนาอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าลมนั้นพัดค่อนข้างแรงนะครับ
อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้
แน่นอนครับลมที่พัดมานี้นอกจากจะมาทำให้เกิดลมเย็นในช่วงเช้าแล้ว
หอบเอามวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนเข้ามาเยือนเมืองในของเราด้วยนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ก็พัดมาเป็นระยะคิวต่อไปก็จะเป็นพื้นที่อื่นนะครับ
การที่ลมหนาวพัดมาแบบนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าการที่ลมหนาวนั้นซึ่งมีอากาศแห้งความชื้นน้อย
มาเจอกับความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยก่อนหน้านี้
อาจจะทำให้เกิดการประทะกันแล้วก็ยกตัวของอากาศ
กลายเป็นเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่นะครับ
ต้องระวังเรื่องของลมกระโชคแรงที่อาจจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้

โดยคาดการณ์ว่าภาคอีสานจะเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นที่จะเข้ามา
ฝนหยุดตกลมหนาวพัดมาแบบนี้
จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมินั้นลดเยอะที่สุดนะครับ

ส่วนในพื้นที่อื่นภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือนะครับ
อุณหภูมินั้นจะลดประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียต

ส่วนบริเวณทางตอนล่างนั้นยังคงต้องย้ำเตือน
สำหรับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เน้นฝั่งอ่าวไทยนะครับ สิบถึงสิบสอง นี้
อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักในบางพื้นที่
ปัจจัยก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

แรงขึ้นแบบนี้ก็สามารถที่จะหอบเอาความชื้น
อบเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวไทย
พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องในสุดสัปดาห์นี้

ว่า สิบถึงสิบหก นั้นคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะเรือเล็กนะครับจุดที่มีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชคแรง

นี่คือเรื่องราวที่มาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
เพื่อที่จะทำให้วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดยาวที่จะมาถึงนี้
เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความรัก
ไปด้วยอิ่มอกอิ่มใจของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน